ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเฮลคอลลาเจน
นี่คือเรื่องราวที่เขาเล่าในขณะที่เขาบอกว่าเขาเพิ่งเกิด
ตั้งแต่เขาอยู่ในท้องแม่เขาจำความได้หมดเลยเขามาจากไหนอะไรยังไง

จำความได้เลยค่ะชัดๆเลยนะคะก็คือตอนประมาณ แปดเก้า ขวบ
หนูเนี่ยแปดเก้าขวบแล้วคุณแม่พาไปหาเพื่อนคุณแม่ที่จังหวัดปราจีนบุรี
ซึ่งเพื่อนคุณแม่คนนี้คุณพ่อเขาเพิ่งเสีย แต่ว่าเราอะไม่รู้ไม่รู้ว่าคุณพ่อเขาเพิ่งเสีย
แล้วคุณพ่อค่ะก็ขับรถเข้าไปแล้วตอนที่เลี้ยวเข้าบ้านเนี่ยตรงหน้าบ้านของเพื่อนคุณแม่
หนูเห็นเป็นผู้ชายมีอายุคือน่าจะหกสิบกว่า ยืนอยู่หน้าบ้านแล้วตัวเขาซีดซีดซีดแบบต้องป่วยหนักมากอะ
แล้วมันมีความเทาๆเหมือนกับคนไม่ค่อยสบายหนักๆอะค่ะปาก ซีดๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลือด อืม
แล้วก็มีรอยแผลแบบเย็บอะ อยู่ตรงนี้ที่หัว ที่ศีรษะเขา พอหนูเห็นหนูก็หันไปยิ้มให้เขา อืม อืม
เขาก็ไม่ยิ้มให้เรา ด้วยความที่แบบเราก็งงว่าอ้าวทำไมไม่ยิ้มให้
สรุปแล้วพอเข้าไปถึงบ้านเพื่อนคุณแม่ค่ะอยู่ดีเพื่อนเขาก็คุยเรื่องพ่อเขาอะค่ะ
ว่าเนี่ยพ่อเขาเสียชีวิตนะแล้วตอนนี้ ศพอยู่ที่โรงพยาบาลนะกำลังจะเอาไปทำพิธี
แล้วก็ตอนนี้หมอกำลังชันสูตรอยู่มีแผลตรงนั้นตรงนี้อยู่ดีๆก็เล่าให้ฟังเฉยเลย

ใช่แล้วหนูก็เลยต่อเขาไปว่าใส่เสื้อแบบนี้ลักษณะแบบนี้ใช่ไหมทรงทรงผมแบบนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ที่เขาเป็นอะไรเงี้ยเพื่อนคุณแม่ก็คือแบบอึ้งเลยอะ
คุณแม่ก็เลยถามคุณพ่อค่ะว่าลูกรู้ได้ยังไง คุณพ่อก็บอกว่าเออเขาจะชอบเห็นอะไรแบบนี้แหละ อืม
จริงไหมที่คุณเด็กคุณแยกไม่ออกเลยมีผีเป็นเพื่อน
ใช่ หนูเล่นกับกุมารทอง

เหมือนกุมารทองเลยอะค่ะก็คือเป็นจงกระเบนสีออกส้มๆแดงๆส้มๆแล้วก็มีสังวาลแล้วก็มีหัวจุก
แต่ทุกครั้งที่เขามาเครื่องทองเขาจะเต็มตัวเลยแล้วก็คนติดตามเขาเยอะมากที่เหมือนแบบ
เหมือนเป็นคนที่ติดตามมาดูแล ซึ่งในบ้านอะมีแค่หนูกับพี่สาวอีกคนนึงอือฮึ
ทุกคนไม่มีใครอยู่บ้านเลยแล้วหนูเล่นคนเดียว พี่สาวก็งงว่าเล่นกับใครครับ
อืม เราก็บอกว่านี่ไงเพื่อนหนูไม่เห็นเหรอ

แต่ครั้งหนึ่งโอเคแหละเด็กเราก็ต้องเริ่มไปเข้าค่ายกัน
ปะกะแหมกับผีเลย
ก็มันจะมีเป็นเหมือนกับ ห้องนอนที่นอนเรียงกันเหมือนเด็กหอทั่วๆไปอะค่ะ
เราก็นอนเรียงกันแล้วทีนี้เพื่อนเราเขาขึ้นมาดึก
ขึ้นมาประมาณเกือบเกือบตีสองแล้ว อือฮึ
เราก็สะดุ้งตื่นแล้วก็เออเพื่อนมาแต่ว่ามองกลับไปอะค่ะ
ตรงที่เพื่อนเพื่อนมานอนข้างเรามันจะเป็นผ้าม่าแล้วก็เป็นหน้าต่าง
มีผ้าม่านปิดซึ่งจะเหลือรูประมาณนี้พอดีเลยที่ผ้าม่านไม่ได้ปิด
แล้วไฟข้างนอกคือเขาเปิดเอาไว้สำหรับคนไปเข้าห้องน้ำ
ทีนี้หนูก็หันไปหนูก็นึกว่าพี่ที่เป็นผู้ชายฝั่งฝั่งหอหอนอนผู้ชายเขามาแกล้ง
เขาก็เหมือนแบบทาหน้าขาวแล้วก็เหมือนใส่วิกผมสั้นแล้วก็ทาปากแดง
แล้วก็แบบห่มผ้าสีขาวแล้วเขาก็มาแบบเนี่ยช่องว่างเขาก็มายืนอยู่แค่เนี้ย
แล้วก็ยิ้ม คือเขาตั้งใจมาให้เราเห็นเลยอะค่ะ
แล้วเห็นแบบเหมือนคนอย่างนี้เหมือนหนูเห็นคนแบบนี้พี่มดดำ
มันไม่ได้เห็นแบบเห็นเป็นเหมือนผีทุกครั้งอะ
แล้วหน้าเขาก็แบบเหมือนคนตั้งใจแต่งหน้าเพื่อมาแกล้งเราอะ
แล้วตอนแรกอะเราไม่รู้ตัวค่ะทีนี้มีเพื่อนอะตื่น
อีกคนนึงตื่นเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำแล้วเขาก็ออกไปข้างนอก
แล้วคนที่ยืนจ้องตากับเราตอนแรกเขาก็หายไป
แล้วก็คิด ว่าอ๋อเพื่อนออกไปแล้วเจอเราก็คุยกันเดี๋ยวก็คงแบบไปนอนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม
จนเพื่อนเข้าห้องน้ำเสร็จขึ้นกลับมา เพื่อนก็กำลังจะนอน นะคะ
แล้วเราก็หันไปเจอเขากลับมายืนที่เดิม แล้วก็ยืนยิ้มให้เราเหมือนเดิม
ก็เลยถามเพื่อนนะคะว่าเฮ้ยทำไมพี่เขาไม่ไปนอนสักทีมายืนแกล้งอยู่ได้
คืออันนั้นที่มาในมาในสภาพดี เคยเห็นแบบที่มาในสภาพไม่ดีไหม ดีๆเลยค่ะ
ตาเละบ้าปิ้นคาวมีมั้ยบ่อยบ่อยค่ะเป็นยังไงเอ่อ
เอาที่แบบว่าโอ้โหสาหนักสาหัสสากันที่สุด คือวันนั้นหนูอะปิดไฟนอนแล้วแล้วห้องมันมืดหมดเลยค่ะ
แล้วก็ได้ได้กลิ่นคาวเลือดก่อนแต่เราแค่รู้สึกว่าเราอาจจะจมูกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
สักพักหนึ่งในความมืดที่เราหลับตาแล้วอะเราเห็นเป็นหยดเลือด
คือเรายังไม่ได้หลับนะคะไม่มีการอาการแบบเข้าสู่ภวังค์อะไรทั้งสิ้น
เห็นเป็นหยดเลือดหยดจากตอนแรกหยดสองหยดสามหยด
ทีนี้พอหนูบอกว่าคุณจะสื่ออะไรกับหนูคะพูดแค่นั้นอะคือนึกแค่นั้นนะคะว่าคุณต้องการสื่ออะไรกับหนูคะ
ทีนี้เลือดไหลแบบเขาให้เราเห็นเหมือนมีคนเทเลือดแบบไหลลงตามบันไดอะ
แล้วกลิ่นคาวเลือดมันคลุ้งมากอะมันเหม็นมากเลยอะค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนี้หนูกลัวขอเป็นแบบเห็นตัวได้ไหม คือเป็นเลือดเราเรารับไม่ได้มันเหม็นนะคะ
ก็ขอเห็นตัวได้ไหมพอเสร็จเราพอพอเราขอเห็นตัวเขาก็ตัดภาพมาเป็นตัวเขาอะเหมือนนั่งอยู่กับพื้นแล้ว ทำท่าแบบอย่างเงี้ย เหมือนร้องขอให้ช่วยอะค่ะ อืม
แล้วอ้าปากกว้างมาก แล้วเราก็รู้สึกว่า คุณต้องการให้หนูช่วยอะไรเราก็ถามเขาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่พูดมันเป็นภาพนิ่งอยู่อย่างนั้นนะคะแล้วทีนี้หนูก็บอกว่า เออถ้าอย่างนั้นน่ะขอให้ขอให้คุณน่ะไปสู่ที่ของคุณก่อนหนูขอพักก่อนถ้าคุณยังไม่สื่ออะไรมากกว่านี้เขาก็หายไปแล้วก็หลังจากนั้นประมาณไม่กี่เดือนหนูก็ได้ไป พักที่
คุณแม่หนูอีกทีหนึ่งอยู่ที่อ่าจังหวัดระยองพอตื่นมาตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงเช้าอ่ะค่ะเราเห็นเป็นผู้ชายคนนี้แต่ปากเขาอ่ะเหมือนคนทั่วไปนะคะมายืนอยู่ปลายเท้าเรามาอีกแล้วนี่ตามไประยองเลยใช่เราเห็นกระตาเนื้อแบบนี้เลยอ่ะหนูหนูมีสติทุกอย่างไม่ได้ในฝันละไม่ได้ไม่ได้มาหลับตาหรืออะไรแล้วเราก็แบบตกใจเพราะมัน
นี้อะค่ะ แล้วหนูก็เลยถามว่าคุณต้องการอะไรแต่สภาพเขาคือน่ากลัวมากอะพี่หนุ่มพี่มดดำคือผมผมเขาจะเป็นเหมือนทรง skinhead
แต่หัวเขาเละเหมือนโดนสิบล้อหรือโดนอะไรทับมา
แต่ว่าตรงอื่นเขาสมบูรณ์หมดเลยนะคะ
เสื้อเขาก็จะเป็นเสื้อคล้ายเสื้อหม้อห้อมแต่ออกสีเทา
ทีนี้หนูก็แบบตกใจหนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูทำบุญไปให้ค่ะ
ขอให้คุณไปก่อนหนูกลัวเขาก็ไป
ทีนี้พอเขาไปเสร็จเป็นจังหวะเดียวกันกับที่คุณป้าเปิดประตูเข้ามานะคะ
ซึ่งคุณป้าก็ไม่ได้รู้ว่าเราเจออะไร
หนูก็บอกว่าป้าหนูเจอผีหลอก แล้วก็เล่าให้ฟัง อืม
ใส่เสื้อผ้าสีนี้ลักษณะเสื้อผ้าแบบนี้ทรงผมแบบนี้
ความสูงเท่านี้สีผิวเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูเคยเห็นแล้วนะก่อนหน้านี้ที่บ้านของพี่สาว

โหเลยหนูก็ตกใจแบบป้าเป็นอะไรป้ากลัวผีเหรอ
บอกไม่ใช่แล้วเขาก็ร้องแบบนานนะคะกว่าจะหยุด

ป้าบอกว่าหนูรู้ไหมที่หนูเห็นคือใคร
หนูบอกหนูไม่รู้ป้ารู้เหรอป้ารู้ได้ไงป้าไม่ได้เห็นกับหนู
ป้าบอกนั่นน่ะเขาคือพ่อของป้า
ก็ช็อกอะค่ะว่าแล้วป้ารู้ได้ยังไงอะว่าคน ที่เราเห็นอะคือพ่อของป้าป้าไม่ได้เห็นกับหนูอืม
ป้าก็เลยบอกว่าสภาพที่หนูพูดมาคือศพของเขาตอนที่

เละอะค่ะหัวเละอะคือศพเขาเพราะว่าตรงอื่นเขาอะปกติหมดเลยมีแต่หัวเขาเท่านั้นที่เละอ่า

ใช่โดนสิบล้อชนตายหน้าบ้านแล้วเหยียบที่หัวคือคาที่เลย
แล้วก็เสียชีวิตไปตั้งแต่คุณป้าแบบเด็กๆอะ
น่าจะสามสิบกว่าปีได้อะค่ะที่เขาเสียไปป้าก็ร้องไห้เพราะ ว่า รู้สึกว่าเขายังไม่ไปไหนอีกหรอ อืม อืม
ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยไปถือศีลแปดแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้คุณตาค่ะ
แต่เห็นบอกว่าสิ่งหนึ่งที่คุณตาท่านนี้มาเนี่ย
ทำให้น้องสัมผัสได้ว่าคุณตาคนนี้
ไม่เคยทำบุญมาก่อนเลยก็เลยไม่รู้วิธีไปเกิด

เรารู้สึกว่ามวลพลังงานของเขาอะ
ถ้าคนที่มีบุญกุศลติดตัวมา
พอมีบ้างอะค่ะเขาจะสื่อสารอะไรกับเราได้ดีกว่าการมายืนเฉย
แล้วให้ให้เราเห็นสภาพที่แย่ที่สุดของเขา
เพราะคนที่เขามีบุญกุศลเนี่ยเขาสามารถที่จะทำให้เราอะ

หรือถ้าเขาแย่เขาจะมีการพรางด้วยการใช้สีเขียว

เกี่ยวหรือครับการที่คนเรายังไม่ไม่ค่อยทำบุญ
หรือว่าอะไรอย่างนี้คือมันจะทำให้ตัวเองไปเกิดไม่ได้

ด้วยการที่เขายังมีห่วงด้วยอะค่ะ
เขาไปในขณะที่ลูกเขายังเล็กทั้งหมดเลย

ใช่ค่ะแล้วก็ด้วยความที่เขาไม่ค่อยได้ทำบุญ
ที่ป้าเล่าให้ฟังนะคะก็ตรง กับที่หนูอืม
ที่หนูบอกว่าเขาไม่ค่อยทำบุญจริง

เจออีกครั้งหนึ่งก็คือผ่านไปประมาณ

แล้ววันนั้นเป็นวันที่ที่ทำงานเราเลิกช้า
เลิกดึกมากประมาณสามทุ่มอะค่ะ
เราก็ด้วยความรีบขับรถกลับบ้าน เพื่อที่จะไปหาญาติญาติ อือฮึ
เพราะว่าเป็นวันหยุดหยุดยาวญาติญาติก็จะมากัน

พอขับรถไปเสร็จปุ๊บ
ตอนที่จังหวะที่เราอยู่เลนซ้ายอะค่ะ
มันมืดมากเลยอะค่ะทางตรงนั้นมันไม่มีไฟเลย
แล้วมันเหมือนเรารู้สึกว่าข้างหน้าเราอะมันว่าง

แต่ทีนี้อยู่ดีหนูเห็นเป็นเหมือนผู้ชายแก่
มายืนอยู่ริมถนนแล้วเหมือนจะข้ามถนนออกมาตัดหน้ารถหนู
แล้วด้วยความที่เราแบบขับรถเร็วมากอะค่ะ
ก็เลยรีบหักพวงมาลัยออกแต่ว่ายังดีที่เลนเนี้ยมันไม่มีรถมาเลนขวาค่ะไม่มีรถมา
หนูก็ขับต่อไปปกติซึ่งสิ่งที่ทำให้หนูเสียวสันหลังที่สุดก็คือ
อันดับแรกหนูเห็นว่าเป็นคุณตาที่เป็นพ่อของคุณป้า มาสภาพเดิม แต่ดีกว่าเดิมหน่อยนึง อุ้ย คน เดิมเลย
ทีนี้หนูก็หันไปสิ่งที่เห็นคืออันนี้คือหน้ารถหนูนะคะอันนี้คือตูดสิบล้อ
ห่างกันไม่ถึงไม่ถึงครึ่งฟุตอะ คือ อืม

ใช่เขามาช่วยอยู่ดีๆหักหลบออกทันเฉยเลยอะ
แล้วหนูก็ ขับจนถึงบ้านแล้วแบบมาถึงบ้านมือสั่นแล้วก็แบบน้ำตาไหลเลยอะ อืม
แม่ ก็วิ่งมาดูอะค่ะว่าเฮ้ยเป็นอะไรทำไมอยู่ดีขับรถมาถึงบ้านแล้วแบบร้องไห้ อือฮึ
เล่าให้แม่ฟังแม่ก็แบบเอองั้นไปทำบุญให้เขานะอะไรอย่างเงี้ย
พูดถึงคุณแม่เห็นบอกว่าสิ่งที่คุณเป็นแบบนี้เนี่ยอย่าว่าแต่ผมคุณมดดำนั่งฟังอย่างนี้เลยนะ

ใช่เคยพาไปหาจิตแพทย์ด้วยค่ะ

แม่คิดว่าสิ่งที่หนูเห็นทั้งหมดโดยเฉพาะเรื่องของคุณตาที่เป็นพ่อของคุณป้า

คุณแม่พาไปหาจิตแพทย์คุณแม่คิดว่าเราป่วยแน่นอน
แต่ว่าตอนพาไปไม่บอกนะว่าพาไปหาหมอ

แล้วก็จอดอยู่ที่จอดรถของโรงพยาบาล
คุณแม่ก็บอกว่าแม่ไม่ได้ว่าอะไรหนูนะแต่แม่อยากรู้ว่าหนูเป็นอะไรกันแน่
แม่ขอพาหนูไปคุยกับจิตแพทย์ได้ไหม
หนูก็บอกว่าเราก็ช็อกนะก็อึ้งอะค่ะก็เสียใจแหละที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราปกติอะ
แต่ทำไมขนาดคนที่เป็นแม่เราเขามองว่าเราไม่ปกติ
หนูก็เลยแบบอะโอเคถ้างั้นได้แต่แม่ต้องยอมรับนะถ้าหนูไม่เป็นอะไรอะ
ต้องยอมรับให้ได้แม่จะยอมรับได้ ไหมว่าหนูอะไม่เหมือนคนอื่นจริงๆ คือหนูเห็นจริงๆหนูไม่ ได้บ้าอืม
แม่บอกได้แต่ขอให้เป็นใบรับรองจากหมอออกมาละกัน

ใช่เพราะหมอคนนี้เป็นอาจารย์หมอด้านด้าน ด้านของ จิตเวชอะค่ะ จิตเวช

หมอบอกว่าหนูแค่มีอารมณ์อ่อนไหวแล้วก็มีความรู้สึกที่ไวกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง
เหตุการณ์นี้ทำให้แม่เชื่อเองว่าลูกตัวเองไม่ได้บ้า

เหตุการณ์ตอนที่คุณยายจะเสียชีวิต
หนู บอกคุณแม่ว่าคุณยายจะเสียวันไหนถูกต้องแล้วเวลาก็ถูกต้อง
วันที่ก่อนคุณยายจะเสียชีวิตสามวันเนี่ยค่ะมันคือวัน
มันคือมันคือเป็นวันที่เราอะรู้สึกว่ามีเสียงเป็นเสียงผู้ชายมากระซิบข้างหูตอนที่เรายืน
ตัวให้คุณยายอยู่อะค่ะ ว่าสามวันหลังวันพระใหญ่เตรียมตัวนะ อืม
พูดต่อว่าตอนแสงสีทอง

ซึ่งไม่มีใครเข้าใจเลยหนูเองก็ไม่เข้าใจว่าอะไรคือ

ใช่แล้วอะไรคือแสงสีทองไฟในห้องเหรอหรืออะไร
วันที่เราเช็ดตัวให้คุณยายวันนั้นที่ได้ยินเสียงเนี่ย เป็นวันพระใหญ่จริงๆนะคะ
ซึ่งรู้สึกจะเป็นวันอาสาฬหาบูชาด้วยอะค่ะ
เราก็เลยเอางั้นไม่เป็นไรเราก็ลองดูละกันหลังวันพระใหญ่แต่เราไม่ได้บอกใคร
ก็คือเดินมาหาคุณพ่อพอรู้อย่างนั้นนะคะก็เดินมากระซิบคุณพ่อบอกพ่อ มีคนมาบอกหนู
พ่อบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอยู่ดีๆคุณแม่ก็ถามหนูกับพ่อว่าเนี่ยสื่ออะไรได้บ้างไหม
ทั้งที่คุณแม่หาว่าหนูกับพ่อเป็นบ้า

แต่พอเป็นคุณแม่ของตัวเองก็เลยถามสักนิดนึงแล้วกัน
ใช่เหมือนกับเขาก็ไม่รู้จะพึ่งใครอะค่ะ

หนูก็บอกว่าถ้าหนูพูดไปแม่อย่าว่าหนูบ้านะ
แม่บอกได้แม่จะเชื่อหนู
หนูก็เลยบอกไปค่ะว่าหนูได้ยินว่าสามวันหลังวันพระใหญ่ตอนแสงสีทองให้เตรียมตัว

พ่อบอกเออวันที่เดียวกัน
แต่ของพ่อเป็นเวลาสี่ทุ่มสี่สิบหกนาที
หนูก็ถามคุณพ่อว่าแล้วคุณยายจะไปตอนไหนล่ะ
เพราะถ้ามันสี่ทุ่มเนี่ยมันไม่มีทางที่จะมีแสงตะวัน

ใช่ค่ะพ่อก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันที่เกิดอะ

วันต่อไปก็คือมีโทรศัพท์ด่วนจากโรงพยาบาลว่าคุณยายไม่ไหวแล้ว
เราก็รีบขับรถไปกันนะคะแล้วทีนี้พอไปถึงคุณยายก็ก็เหมือนรอ
พอหนูกราบเท้าคุณยายเสร็จเงยหน้าขึ้นมา
สิ่งที่หนูกับคุณพ่อสัมผัสได้คือ
ในห้องนั้นอะมันแอร์มันไม่ค่อยเย็นอะค่ะแต่เราอะหนาวเลยอะ
แล้วก็มีกลิ่นดอกดอกพิกุลสลับกับดอกแก้ว
ซึ่งมันหอมมากแล้วก็เห็นเป็นดอกพิกุลสีทองอะ

แล้วมันคือสิ่งที่เห็นเหมือนกันทั้งหมด

แต่ตัวหนูกับคุณพ่อคือเย็นเหมือนแบบ

ซึ่งพอเราเดินออกมาค่ะ

ทุกคนก็แบบมีคนร้องไห้บ้างอะไรบ้าง

แต่เรารู้แล้วว่ายายไปตั้งแต่สองโมงกว่าแล้ว

สิ่งที่เห็นคือเวลาคุณยายนอนอะ
หันหัวไปทางหน้าต่างที่เป็นกระจก
แล้วเอียงหัวสี่สิบห้าองศา

เขาก็จะตั้งตั้งเตียงไว้ สี่สิบห้า องศา
แล้วสิ่งที่เห็นคือเส้นขอบฟ้า
มันตัดผ่านศีรษะคุณยายไปอย่างนี้
เป็นแสงสีทองอะตัดผ่านพอดีแล้วเลยขึ้นไปข้างบนอะ

เป็นแบบ layer layer layer แบบนี้เลยอะ
ทุกคนในห้องนั้นเห็นเหมือนกันหมดทุกคน

ทาง แต่ อันนี้เด็ดกว่าอีกสมัยเรียนมหาลัย เราก็ต้องมีวันเหงาของเราบ้าง ใช่ค่ะฟัง บันเทิง

เวลาเหงา ฉันก็จะไปหาเพื่อนหาอะไร แต่คุณเนี่ยไปชวนผีมานอนเป็นเพื่อน ค่ะ
อย่างที่หนูบอกอะค่ะว่าหนูไม่เชื่อแล้วหนูก็ลองทุกอย่าง
วันนั้นเป็นวันที่รูเมดเราไม่กลับไม่กลับมานอนที่ห้อง
แล้วเราอะอยู่กับหมาหนึ่งตัวแล้วเราเหงามากเลยเรา
เราแบบไม่เคยนอนคนเดียวในห้องนี้เราก็แบบวางเวงอะค่ะ
ทีนี้หนูก็ปิดไฟแล้วล่ะหนูก็บอกเหมือนเรากึ่งประชดอะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยในห้องนี้มีใครว่างไหมมานอนเป็นเพื่อนหน่อยสิ
พูดเสร็จปุ๊บยังไม่ทันหายใจเข้าเลยพี่มดดำเขามานอนอยู่ข้างหนูฝั่งเนี้ย
แล้วหนูนอนตะแคงซ้ายอยู่อะเขามานอนปึ้งแล้วคือเราไม่ได้เห็นในนิมิตเราอะ
เราเห็นกับตาเนื้อแบบเนี้ยเหมือนเราเห็นคนอย่างเงี้ยแต่เขาเละเลยนะ
แล้วในความมืดคือเขาเป็นแสงสีเขียวเหมือนแบบเขาพลางตัวเองไม่ให้เราเห็นว่าเขามีเลือดมีอะไรอะ
แบบนั้นอะแล้วหนูก็แบบแล้วมานอนใกล้กันแค่เนี้ย
จมูกจะโดนกันแล้วอะหนูก็แบบถอยหนูก็ถอย
เขาก็เหมือนแบบจะขยับตามหนูบอกหยุดไม่ต้องขยับกลัว
เขาก็ยิ้มแต่เป็นผู้หญิงนะคะเขาก็ถามว่าก็เหงาไม่ใช่เหรอก็มานอนเป็นเพื่อนเรานี่ไง
ก็คือ มี หลายๆเหตุการณ์ที่คุณพบประสบเจอนะฮะ แต่มีเรื่องราวของผี อาฆาต วิ่งไล่กวดเหมือนหมา ไม่อยู่ แล้วค่ะ มีอีกเหรอ
ตอนแรกหนูไม่รู้ว่าแยกนั้นเขาเพิ่งมีคดีกันตอนเช้า
แล้วตอนนั้นน่ะเราก็จะไปเที่ยวมีพี่อะค่ะที่เป็นรูมเมทเราอะเขาขี่ มอเตอร์ไซค์แล้วเราอะซ้อน อืม
แล้วเขาก็กลับมาเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนซึ่งทุกครั้งมันจะต้องผ่านสี่แยกนี้
ซึ่งตรงมุมนี้มันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีปกติเราผ่านไม่มีอะไรเลย
เรารู้สึกปกติไม่มีเหตุการณ์เห็นผีอะไรทั้งสิ้นแต่วันนั้นเราผ่านแล้วอะ
อยู่ดีอะ ประมาณนับหนึ่งไปถึงสามอะเราได้ยินเสียงเหมือนเหมือนมีหมาวิ่งตาม
แล้วแบบวิ่งแบบเสียงเล็บแบบ สี่ขาแล้วแบบเสียงแบบ แล้วก็แบบเฮ้ย หมาวิ่งตาม
ก็เลยบอกพี่เขาว่าแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วเราก็หันไปแต่คือพี่เขาไม่ได้จอดนะคะก็คือแค่ชะลอ
ก็เลยแบบหันไปเห็นพอดีซึ่งสิ่งที่เราเห็นมันไม่ใช่หมาแต่มันคือเป็นผู้หญิง
หน้าแบบเหมือนโดนของแข็งกระแทกจนจำสภาพเดิมไม่ได้อะค่ะแล้วผมแบบยาวๆแต่กระเซิงกระเซิงแต่ไม่ได้ยาวมากนะ
ผมยาวประมาณนี้แล้วก็กระเซิงกระเซิงแบบเหมือนอยากโศกอะ แล้วก็ใส่เสื้อคล้ายๆเสื้อเชิดของผู้ชายที่แขน
สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือไม่ใช่คนและไม่ใช่หมาผีแน่นอน แล้วสัมผัสได้อีกอย่างคือ เขาต้องไม่ใช่คนไทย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

อันนี้หนูไม่ไม่ไม่ไม่ไม่เห็นขนาดนั้นแต่หนูเห็นเป็นออ่าง

เป็น บารมี ท่านที่คุ้มครองตามอยู่ข้างหลังตลอดเวลา อืมอืม
เพราะว่าวิญญาณที่พี่มดดำไปแต่ละที่

จะตามมาเอาบุญบ้างแกล้งเพื่อขอบุญบ้างอะไรอย่างนี้

ฉันจิตใจไม่ได้นะอะนู่นล่ะที่เจ้ากรรมนายเวรน่าจะเยอะอยู่ มี
เจ้ากรรมนายเวรก็มีมาทั้งในรูปแบบของคนและวิญญาณ
เขา ตามมาเพื่อจะ ทวง คืนสัญญาอะไรบางอย่าง
คือผู้หญิงนะทวงคืนสัญญาอะไรบางอย่าง
จากพี่หนุ่มซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับ
เพราะฉะนั้นชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ
เราไม่ได้นำมาเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยไปหลงงมงายว่าต้องเชื่อ
ต้องมีจริงนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อของเขาแบบนั้นนะฮะ
ของมดดำก็อาจจะเป็นความคิดอีกความคิดหนึ่งก็ได้
คุณผู้ชมอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งก็ได้ถูกไหมฮะ
คำถาม สุดท้ายคนเราตายแล้วไปไหนอืม ค่ะ
ตายแล้วไปตามกรรมค่ะ จริงๆแล้ว มันจะมีหลายที่ที่เราจะต้องไป
แต่ว่ามีอีกที่หนึ่งที่หนูเคยเหมือนกับจิตเราอะหลุดไป
แล้วเราอะยอมรับแล้วว่าตอนนั้นอะเราตาย
ปกติจะเป็นคนนอนตะแคงไม่นอนไม่นอนหงายเพราะว่านอนหงายอะ
หนูจะชอบเหมือนกับแน่นหน้าอกแล้วแบบเราเป็นคนที่หยุดหายใจเองบ่อยมาก
ก็จะไม่ค่อยนอนหงายวันนั้นรู้สึกไม่สบายตัวก็คือนอนหงาย
นับหนึ่งไม่ถึงสามอะค่ะปลายเท้ากับปลายมืออะ
อยู่ดีมันเย็นวาบแล้วมันชาแล้วมันก็หนักปื้อเลยแล้วมันรวมกันอยู่ตรงเนี้ย
ทุกอย่างมันวิ่งเข้ามาหาตรงเนี้ยค่ะแล้วมันวับไปเลย
แต่ว่าเราอะยังมีความรู้สึก บางๆนะคะเป็นความรู้สึกบางๆที่แอร์ตกโดนตัวเราได้ยินเสียงแอร์ได้ยินเสียงแฟนนอนหายใจหายใจแบบเหมือนหายใจดังอะ
แล้วก็ได้ยินเสียงหมาเกา ได้ยินเสียงกระดิ่งได้ยินแต่มันไกลๆแล้วมันบางมากเลยค่ะอืม
แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับหลุดเฟรมกล้องไปอะค่ะแล้วตรงนี้ก็เป็นตัวหนูที่ยืนคุยกับเจ้าหน้าที่คนที่เขาผลักเราตกลงมาจากหน้าผาตอนแรกยังไปเจอ

เขาบอกว่าอะถ้าเธอมั่นใจว่าบุญเธอเยอะอะเธอลองระลึกบุญกุศลที่เธอทำเนี่ย ให้ผู้หญิงคนนั้นนะเขาเดินเดินข้ามหน้าผาเนี่ยไปด้วยสวัสดิภาพ
ซึ่งหน้าผานั้นมันเป็นหน้าผาเหมือนที่หนูกระโดดแต่ว่าข้างล่างอะมันเป็นเหมือนกับลาวาไหลอย่างเงี้ยพี่
แล้วก็ฝั่งตรงข้ามอะมันเป็นเหมือนกับแบบที่เรายืนอยู่เนี่ยแหละแต่เขาเรียกฝั่งนู้นว่าสวรรค์ เขาเรียกแบบนี้เลยหนูแบบอะไรคือสวรรค์สวรรค์มันต้องแบบไม่เหมือนกับนรกไม่ใช่หรอเขาบอกลองดูก่อน อืม
แล้วหนูถามว่าแล้วไหนสะพานเขาบอ กว่าระลึกสิเดี๋ยวสะพานมันจะมาเองให้เราระลึกแทนผู้หญิงคนนั้นอืม
คือไอ้บุญที่เราสร้างมาตอนยังมีลมหายใจอยู่ถูกต้องไหม
ให้เราระลึกบุญที่เราทำทั้งหมดหนูก็มั่นใจมากว่าหนูระลึกได้แน่นอนเพราะหนูทำบุญทุกวัน

ปรากฏว่าระลึกไม่ได้เลยระลึกได้ไม่ถึงสามอย่างที่เราทำมาทั้งชีวิต เพราะ ความทรงจำส่วนใหญ่เราอะคนเราทุกคนเก็บไว้ที่สมอง อืม
เราไม่เคยน้อมนำบุญนั้นเอาไว้ที่ดวงจิตเราเลยไม่เคยทำบุญแล้วเอาจิตไปแตะถึงเนื้อบุญนั้น

หนูแค่รู้สึกว่าอยากให้คนเราทุกคนนะคะได้รับรู้ว่าการเวียนว่ายตายเกิดมีจริง
บาปแล้วก็บุญมันมีจริงๆเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสเอาไว้อะค่ะ
มันเป็นเรื่องจริงมันไม่ใช่เป็นแค่ตัวหนังสือที่พระท่านมาเทศเป็นภาษาบาลี

ถ้าเกิดว่าเชื่อเรื่องราวขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องเชื่อเรื่องราวของการเวียนว่ายตายเกิดค่ะ

มันคือเรื่องที่เป็นจริง แต่น้อยคนที่จะกล้าออกมาพูดแล้วก็รับรู้แล้วสามารถพิสูจน์ได้ อืม รับรู้
เรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมครับต้องเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ชมและต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ
ก็ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาเล่าประสบการณ์ให้เราฟัง
เรื่องบางเรื่องมันเป็นประสบการณ์ของตัวเขาเอง
เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปพิสูจน์หรือว่าไปจับต้องได้นะครับ
เพราะว่ามันมาจากสิ่งที่เขาพบเจอยอมรับ การตัดสินใจของคุณผู้ชม นะฮะ ค่ะค่ะ ค่ะ

เดี๋ยวไปดูนะครับว่าคืนนี้เขามีอะไรดีมาบอกครับ

ขันมันเป็นประเพณีที่มาจากคนทรง
มันทำให้คนคนนั้นเนี่ยจะต้องมีสติลึกนึกว่า
เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้เรามีคนคน

เรามีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิครูบาอาจารย์เฝ้าดูเราอยู่นะ
ถ้าสมมุติขันที่เรารับมาแล้วเป็นผีล่ะ